ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กับเรื่องของการใส่ชุดบอดี้สูทแล้วก็ไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือก็คือคุณแม่ลีน่าจัง

วิเคราะห์เอาไว้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้น่าสนใจเขาบอกว่าแล้วทำไมแซนถึงไม่ลุกขึ้นมาแล้วเอามือไปเอื้อมจับเพื่อนไว้หน่อยล่ะ

ต้องถกกระโปรงแล้วฉี่อย่างนี้ จริงไหมอะเนี่ยนั่งฉี่อย่างเงี้ยอุ้ย เนี่ยนั่งฉี่อย่างนี้ใช่ไหม ไปจับขาเขาเหรอ ฉี่ก็ฉี่ไม่นานนะ ไปจับขาเขาเหรอแล้วมันฉี่ออกเหรอ แต่ก็ยอมรับว่าเมากันทั้งทั้งทั้งลำแต่เขาบอกโมไม่เมาตัวคุณปอไม่เมา ดื่มไวน์จริงแต่ไม่เมา แต่ถ้าเมาเนี่ยมันก็ขาดสติเนาะ จะเป็นไปได้ไหมว่าเกิดอาการเมาแล้วทะเลาะกันแล้วก็ผลักเขาลงไปในน้ำ
นี่ค่ะคุณลีน่าจังก็พูดต่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นไปได้

เพราะว่าไม่น่าจะปัสสาวะออกในสถานการณ์แบบนั้น แล้ว คุณลีน่าจังก็เชื่อว่าเวลาตอนที่คุณแตงโมตกไปไม่ได้จมทันทีแล้วทำไมตอนนั้นคนในเรือไม่โยนอะไรสักอย่างให้คุณโมเกาะล่ะ
มันเป็นหลายอย่างน่าสงสัยเหลือเกินนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะเมาแล้วทะเลาะกันแล้วมีการผลักผลักกันตกลงไปในน้ำหรือไม่
อันนี้มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้จากคุณลีน่าจังนะครับ